เรื่องของแชร์ลูกโซ่การหลอกลวงให้ร่วมลงทุนมีหลายรูปแบบนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหลอกให้ร่วมลงเงิน ลงขันกันมา ไปนำเงินมาเดี๋ยวจะจ่ายเงินปันผลให้อะไรก็ว่ากันไป
หรือว่าการขายตรงในรูปแบบต่างที่มีความไม่ซื่อสัตว์สุจริต
ปันผลเนี่ยปกติถ้าในตลาดหุ้นก็แล้วแต่ ค่ะ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยนัก แต่เนี่ยเขาบอกว่าจ่ายปันผลทีเนี่ย ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินลงทุนโอ้โฮ
ถ้าเกิดว่า ขายได้ หนึ่งพัน ก็เอาไปเลย ค่ะ
คนก็เชื่อกันเยอะนะครับล่าสุดในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ
หนึ่งในแม่ข่ายเขาไปแสดงความบริสุทธิ์ใจนำข้อมูลหลักฐานไปมอบให้กับตำรวจ
แล้วก็มาคุยในรายการถามตรงๆด้วยทนายความก็มาเราไปดูความคืบหน้าในเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
เอาย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับคุณผู้ชม ผู้เสียหายกว่า เจ็ดสิบ คนพร้อมกับนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความ
เข้าแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
หรือว่าปอศกรณีที่ถูกหลอกให้ลงทุนโดยการระดมทุนขายเพชรพลอย
แล้วอ้างว่าเดี๋ยวจะแบ่งเงินปันผลให้ปันผลจากกำไรเนี่ยแบ่งให้อย่างน้อยๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอ
ในจำนวนของเงินลงทุนทั้งหมด สุดท้าย ไม่ได้รับเงินปันผล
จากการตรวจสอบพบอีกนะครับว่าผู้เสียหายทั้งหมดกว่า แปดร้อย คน
มูลค่าความเสียหายพบว่ากว่าพันล้านบาท
แล้วก็ได้นำตัวนางกมลนันกัญญาบัตรซึ่งเป็นหนึ่งในแม่ข่ายที่ชักชวนประชาชนมาร่วมลงทุนเนี่ย
วันนี้นะครับมามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
ทนายความบอกในรายการถามตรงกับจอมขวัญเหล่าเพชร
ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับในช่วงเย็นที่ผ่านมาบอกว่า
เชื่อว่าจะมีตัวการใหญ่อยู่เบื้องหลังขบวนการหลอกลวงในครั้งนี้
และจากการหาข้อมูลพบว่าแชร์เพชรพลอยลักษณะนี้
มีอีกหลายวงนะครับ มูลค่าความเสียหายกว่า ห้าพัน ล้านบาทครับ
แต่ว่าลำพังคุณภัยรัตน์ฉิมเชื้อเนี่ยจะระดมทุนขนาดนี้เนี่ยผมผมคิดว่ามูลค่าความเสียหายตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยประมาณ ห้าพัน ล้านนะครับ ไม่ใช่ว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน เพราะว่ามันมีหลายวง มีชื่อของภัยรัตน์ฉิมเชื้อจากทนายความที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ
คือชื่อของคนคนนี้เนี่ยเป็นนายทุนใหญ่
เพราะว่านางกมลนันยอมรับว่าตัวเองเป็นแม่ข่ายจริง
แต่มีคนอยู่เบื้องหลังซึ่งเป็นนายทุนใหญ่
นั่นก็คือคนที่มีชื่อว่านางสาวภัยรัฐฉิมเชื้อ
และจากการรวบรวมเงินของสมาชิก ก็จะโอนเงินทั้งหมดไปให้กับนางสาวภัยรัฐ
วันนี้ครับ ได้นำเอกสารหลักฐานการโอนเงินจำนวนเจ็ดแฟ้ม
แล้วก็คลิปเสียงที่พูดคุยกับนางสาวภัยรัฐมามอบให้เป็นหลักฐานกับพนักงานสอบสวนด้วย
นางกมลนันซึ่งเป็นหนึ่งในแม่ข่ายยืนยันว่าจะไม่หนีไปไหน
ให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
น้องโก้ส่งหน่อยเข้ากลุ่มไลน์ซึ่งมีน้องไพรัชฉิมเชื้ออยู่
หลังจากนั้นเนี่ยหน่อยก็ติดต่อกับทางคุณภัยรัฐฉิมเชื้อโดยตรง
เพราะคุณโกโก้บอกว่าพี่หน่อยเป็นคนมีองค์กรเยอะฝากพี่ตายดูแลนะ
พี่ต่ายนี่คือคุณภัยรัฐฉิมเชื้อ หลังจากนั้นเนี่ยก็ดิวกับติดต่อน้องน้องต่ายเอาง่ายๆนะคะ อ่า
น้องตายมาตลอดแล้วก็เลย คุณภัยรัฐฉิมเชื้อ น้องตายคือคนนี้

คนที่ชื่อภัยรัฐฉิมเชื้อเนี่ยมีชื่ออยู่ในข่าวที่บอกว่าคนนี้แหละที่หายตัว

หายไปตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาไม่รับสายไม่อ่านไลน์แต่อ่านไลน์คนอื่นรับสายคนอื่นแต่ไม่อ่านไลน์หน่อยไม่ตอบไลน์หน่อยค่ะ
ขณะที่หนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าถูกนางกมลนันเนี่ยชักชวนเมื่อเดือนมีนาคมนะครับ
ให้ลงทุนด้วยตัวเลขเม็ดเงินก็ประมาณเจ็ดหลักครับคุณผู้ชม
ซึ่งไม่ได้รับเงินปันผลจากการลงทุน ส่วนนางสาวภัยรัตน์ฉิมเชื้อ บุคคลที่นางกมลนันท์บอกว่าตัวเองเนี่ย
ไม่เคยรู้จัก หรือติดต่อกัน จึงแจ้งความเอาผิดกับนางกมลนันท์เพียงคนเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ